คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยการตามจับตัวฆาตกรต่อเนื่องสมคิดพุ่มพวงนะครับ
หลังจากที่สารออกหมายจับมาสามวัน
ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวได้แล้วบนขบวนรถไฟนะครับหลังจากมี

รายงานครับ นี่คือภาพขณะเจ้าหน้าที่ขึ้นไปบนรถไฟ

และสามารถควบคุมตัวนายสมคิดพุ่มพวง
ผู้ต้องหาฆ่ารัดคอนางรัศมีมุริจันทร์
ตายคาบ้านพักในอำเภอกระนวลจังหวัดขอนแก่น

หลังจากหนุ่มพลเมืองดีพร้อมแฟนสาว
ขึ้นรถไฟจากนครราชศรีมา

แฟนสาวพบชายคนหนึ่งลักษณะมีพิรุษ

นั่งหันหน้าออกทางหน้าต่างตลอดเวลา

ชายคนนี้หันมาซื้อกระเพราไข่ดาว
จึงสังเกตเห็นรอยปากเหนือคิ้วซ้ายและดวงตา
ทำให้มั่นใจว่านี่คือนายสมคิตฆาตกรต่อเนื่อง
แอบโทรศัพท์แจ้งเบาะแสกับตำรวจ

มันคนเราถ้าปกติดีเนี่ยถ้าทำผิดมันจะมีการระแวง

แบบมองเรื่อยเปื่อยทำแบบตีเนียนอะ
แบบไม่รู้อะไรก็มองอะไรไปเรื่อยเปื่อยอะไรพวกนี้ครับ
เข้าห้องน้ำนั่งกินข้าวอะไรพวกนี้ปกติเลยครับพี่
เขามีการเดินไปพูดคุยกับ

ขนาดลูกผมยายไปอุ้มอยู่ไปนั่ง
ไม่มีแบบเด็กน้อยอะไรพวกนี้ไม่มีเลยนะ

ตอนนั้นทำไมเราถึงรู้ว่าตรงนี้คนนี้

รอยแผลหนึ่งสายตาสองเคลา
คนดำก็คือเหมือนเริ่มออกแล้วใช่ไหม

จะได้แบบเฮ้ยพี่ผมไม่แน่ใจนะว่าใช่หรือเปล่า
ถ้าใช่ก็ถ้าไม่ใช่ไม่เป็นไร

เพราะเราไม่อยากให้คนอื่นเป็นเหยื่อต่อไป
จากนั้นคุมตัวนายสมคิตไปสอบสวน
ที่ตำรวจภูทรภาคสามจังหวัดนครราชศรีมา
เบื้องต้นนายสมคิตรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา
อ้างว่าก่อเหตุหลังทะเลาะกับผู้เสียชีวิต

นายสมคิตรู้จักกับผู้เสียชีวิตผ่านทางเฟซบุ๊ก

กระทั่งเกิดการทะเลาะและบันดาลโทษะ
จนก่อเหตุฆาตกรรมดังกล่าว
ส่วนเส้นทางหลบหนีหลังก่อเหตุ
ทราบว่าในวันที่ สิบห้า ธันวาคม
นายสมคิตได้หลบหนีออกจากบ้านของผู้ตายด้านหลัง

แล้วเดินเท้าไปยังสถานีขนส่งกระนวล
ขึ้นรถสองแถวเดินทางเข้าตัวเมืองขอนแก่น
เพื่อไปเอารถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
จอดทิ้งไว้ในโรงพยาบาล

นอนค้างที่จังหวัดมหาสารคามหนึ่งคืน

นอนค้างภายในโรงพยาบาลบุรีรำหนึ่งคืน

โดยใช้มุ้งและเสือที่นำติดตัวมาด้วยเป็นเครื่องนอน

จะทิ้งรถจักรยานยนต์ของผู้ตายไว้ที่โรงพยาบาล
แล้วเดินเท้าไปยังสถานีรถไฟบุรีรำ

ลงที่สถานีรถไฟจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แต่สุดท้ายพลเมืองดีพบเห็นและแจ้งบ่อแส

ที่สถานีรถไฟปากช่อง

ตำรวจได้นำตัวนายสมคิตขึ้นรถ
เพื่อส่งตัวไปยังกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคสี่

และจะทำแผนประกอบคำรับสารภาพในวันพรุ่งนี้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน